ต่อเนื่องความมูเลยไหม กับคนนี้เลยค่ะอาต้อยหมวกแดงค่ะ ยังไง บอกว่าอยากขอหมอลำเฮ้ยบอกว่าอยากขอหมอลำไม่รู้หมอลำ หมอลำแบบ ไหนนี่ต้องบอกเลยว่าต้อยหมวกแดงเอกลักษณ์เขาหมวกแดงใช่ไหมคะ ล่าสุดยอมถอดหมวกด้วยนะจ๊ะ ถอดหมวกไปมู ใช่ค่ะ อ๋อเหรอ
แต่ก่อนไปมูก็ไปเชียร์เพื่อนนิดนึงพี่อู๊ดเป็นต่อก็เปิดชาบูวันก่อนที่พี่แจ๊กกะลีนไปไงเออนะคะพี่ต้อยหมวกแดงก็ไป

เลย เออ นะคะแล้วก็มาแบบว่าอุดหนุนกันค่ะงานนี้พี่ต้อยการันตีบอกว่า เออ นะ
ของอู๊ดมันอร่อยอร่อยจริงเออนะคะว่าแล้วก็รีบคว้ามานะคะ
พี่ต้อยได้ยินนะช่วงหลังพี่เข้าสายมูใช่ไหม ค่ะ
พี่ต้อยตกใจแจ๊กกะลีนรู้ได้ไง

ปกติเนี่ยถ้าเห็นพี่ต้อยจะต้องมีเอกลักษณ์ใส่หมวกแดงใช่ไหมคะ
แล้วก็เจิมกันเข้าไปนะคะพร้อมให้อาจารย์เป่ากระหม่อมด้วยนะคะ

พี่ต้อยบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนตัว
ทำแล้วดีขึ้นสบายใจขึ้นมีงานเยอะขึ้นก็โอเค
ส่วนเครื่องรางของขังนั้นคุณผู้ชมอยากให้ดูมาก
พกติดตัวตลอดนั้นก็คือ

เขาบอกว่าเป็นพระยิ้มยิ้มภาษาอังกฤษสม่ายนั่นน่ะ

ตลอดนะคะเพราะเชื่อกันว่าหากใครเจอแล้วก็จะยิ้มให้เรา
อันนี้แกบอกมาอย่างนี้นะตามที่แกบอกนะคะ
ปิดท้ายพี่ต้อยบอกด้วยนะคะว่าเร็วนี้มีแผนปล่อยซิงเกิ้ลใหม่เป็นแนวโจ๊ะฮา
ว่าด้วยเรื่องการทำอาหารเนี่ยแบบตำปกตำแป๊ะอะไรของนางไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
จะเป็นยังไงไปฟังพี่ต้อยหมวกแดงสักเล็กน้อยกันหน่อยค่ะ
ปีนี้คาดว่าจะออกเพลงใหม่ด้วย
เป็นแนวไหนคะแนวอาหารไหมคะแนว
ไม่มั่นใจเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเพราะว่าเพลงเนี่ยมันสลับไปสลับมา
ทีนี้เราก็ต้องหาเพลงที่เหมาะสมกับเราแล้วก็ให้มันสนุก
ในแบบฉบับของเรา ค่ะ เรียกว่าพี่ต้อยหมวก
แดง ใช่เสื้อก็แดงหมวกก็แดงพิธีกรก็แดงแดงไปหมด
สักพักก็ชวนกันไปอยากว่าบอกว่าอย่าขอหมอลำ